มาเที่ยวดูหุ่นฟางข้าวค่ะตัวใหญ่มีหลายอย่างเลย
เขาก็กำลังทำกันอยู่คุณผู้ชมสวยจริงเลยนะคะ
หลายคนบ่นอุบนะคะเหมือนคุณรสลินบอกอู้ร้อนจัดร้อนจีแล้วอยู่ดีๆฝนตกค่ะ
ก็เป็นช่วงที่เกิดขึ้นได้ในช่วงของฤดูร้อนนะคะ
ร้อนจัดประกอบกับความชื้นประกอบกับลม
ทำให้อากาศเกิดการปะทะก่อตัวเป็นเมฆฝนแล้วก็มีฝนตกลงมาได้
ถ้าตกหนักก็คือเกิดจากอากาศเนี่ยต่างกันมากนะคะ
แต่ช่วงระยะนี้สัปดาห์นี้ไม่ได้มีฝนที่ตกหนักมากนักนะคะ
สภาพอากาศช่วงนี้อากาศร้อนตอนกลางวันมีฟ้าหลัว
ฟ้าหลัวคือลักษณะฟ้าอึมครึมฟ้าดูมืดไม่สดใสเหมือนมีเมฆปกคลุม
แต่จะตกก็ไม่ตกค่ะอากาศดูอบอ้าวไม่สดชื่นแจ่มใสเท่าไหร่เลยนะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดแบบนี้เป็นเพราะอะไรมาดูจากแผนที่อากาศนะคะ
เลขพันแปดมาคือยิ่งต่ำยิ่งร้อนยิ่งเล็กยิ่งน้อยลงไปเรื่อย
นี่คือยิ่งเรียกว่าแสบผิวเลยยิ่งร้อนอบอ้าวอากาศไม่น่าอยู่นะคะ
แต่ประกอบกับว่าพื้นที่ตอนบนร้อนภาคใต้นี่นะคะก็มีลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมา
ทำให้เกิดมีฝนบ้างเล็กน้อยประปรายบางพื้นที่แต่ส่วนใหญ่แล้วช่วงกลางวันอากาศจะร้อนแต่สี่สิบองศา
หรือบางทีเราอาจจะรู้สึกร้อนมากไปกว่านั้นเพราะฉะนั้นระวังเรื่องของฮิสโตรกกันด้วยนะคะ
ดูสิคะแผนที่โมเดลตรงนี้ทำให้เราเห็นเลยว่าตอนกลางของประเทศเนี่ยขึ้นสีแดงเข้มขนาดนี้
พร้อมรับมือกันเอาไว้ค่ะส่วนเรื่องของฝนจะมีหรือไม่อย่างไรวันนี้ตรวจสอบจากโมเดลนี้นะคะ
จะมีฝนเล็กน้อยค่ะบริเวณภาคตะวันออกรวมถึงแถบตะวันตกของประเทศและภาคเหนือเป็นบางแห่งนะคะ
รวมถึงรอยต่อของภาคกลางและภาคอีสานแถบจังหวัดชัยภูมิแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์บ้างเล็กน้อยนั่นเองค่ะ
แต่สิ่งที่ยังคงเป็นกังวลก็คือภาคเหนือนะคะโดยเฉพาะทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องของฝุ่นควันที่เกิดจากไฟป่าปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณค่ะ
ทำให้คุณภาพแล้วก็สภาพอากาศไม่ดีเอาซะเลยนะคะ
ตอนนี้หมอกควันไฟป่าในจังหวัดแม่ห้องศรถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ
ตัวเมืองถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันหนาจนไม่สามารถมองเห็นพระธาตุดอยกองมู
สายการบินก็ต้องประกาศงดบินต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ขณะที่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบก็เริ่มเจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจกันเป็นจำนวนมากแล้วนะคะ
เรื่องนี้ก็คงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนประชาชนเองก็ต้องไม่เผาฟางหรือว่าพวกเศษวัชพืชต่างๆด้วยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะมีนักท่องเที่ยวเจอโลมาไหว้โชว์ตัวอีกแล้วสวยงามจริงๆค่ะ
แล้วคราวนี้มากันเป็นฝูงใหญ่ประมาณสักสิบตัวแล้วไหว้ประกบคู่กับเรือยอชที่กำลังพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่เกาะไม้ท่อนนะคะ
โดยขณะที่เรือกำลังแล่นอยู่หน้าเกาะเนี่ยค่ะ ฝูงโลมาเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมาว่ายน้ำล้อไปกับคลื่นอยู่รอบๆเรือ สวยงามแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยตื่นเต้นตื่นตามากๆนะคะ ที่ได้เห็นโลมาในระยะใกล้ชิดแบบนี้ล่ะค่ะ
เตือนกันอย่างนี้นะคะสำหรับใครจะไปเที่ยวภาคใต้ถือว่าก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมฝนไม่หนักอากาศดีคลื่นสงบนะคะแต่ว่าภาคเหนือก็ต้องระวังเรื่องหมอกควันแล้วก็เรื่องของฝุ่นละอองด้วยส่วนตอนกลางของประเทศมีทั้งร้อนแล้วก็มีทั้งฝนเตรียมการรับมือเตือนกันล่วงหน้าสักวันที่ยี่สิบมีนาคมนะคะจะมีฝนตกลงมาทางภาคอีสานตอนบนยังไงตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เตือนอย่างนึงค่ะอย่าไปเผาฟางเผาวัชพืชหรือว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่
ทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรามาทำให้เกิดประโยชน์แบบทำเป็นหุ่นอย่างนี้ดีกว่านะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ